มาดูเหตุคนร้ายเนี่ยแหม่ลุยเดี่ยว
ตัดสินใจชิงทองในห้างดังกลางเมืองตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นเลย
คนร้ายเนี่ยโอ้โหไปไหนไม่รอด
คว้าทองไปแล้วนะวิ่งไปได้ไม่กี่ก้าว
ถูกเตะตัดขา

และพลเมืองดีคนเดินห้างแถวนั้น
รุมจับเลยนะฮะไปดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ
โอ้โหนี่แหละฮะไปไหนไม่รอดคุณผู้ชม
ถูกเตะตัดขานี่ฮะมาชิงทองไปเลย
แล้วเห็นผู้ชายคนนึงไหมฮะโอ้โห
ถลายมาเพื่อจะเตะตัดขาคนร้ายท้ายที่สุดคนร้ายเนี่ยล้มนะฮะ
แล้วก็พลเมืองดีช่วยกันจับเอาไว้ได้ครับ
คนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างผอมสูงใส่กางเกงยีนเสื้อแขนยาวสีเทา
แล้วก็หมวกแก๊ปสีเทาทำทีทำท่ามาเป็นลูกค้าแล้วฮะ
ขอดูสร้อยคอทองคำจากร้านทองอยากมีตังค์
ห้างโลตัสสาขาตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
จากนั้นก็กระชากสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท
จากมือของพนักงานวิ่งหนีออกไปทางประตู
แต่ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งช่วยเตะตัดขา
จนสามารถจับกลุ่มไว้ได้นะฮะแล้วก็ส่งตำรวจสพตาคลี
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ทางร้านเขาวางแผนไว้แล้ว
ถึงสามารถจับคนร้ายได้เพราะอะไร
นี่ฮะเราพูดคุยกับนางสาวพรทิพย์บุญขจรพนักงานร้าน
แล้วก็พนักงานชายที่ให้สัมภาษณ์อยู่ข้างกันนะครับ
นางสาวพรทิพย์ให้สัมภาษณ์บอกว่าคนร้ายเนี่ย
คือทำทีทำท่าเดินไปเดินมาจะมาขอดูสร้อยคอทองคำ
ตอนแรกนะเดินผ่านหน้าร้านแล้วก็ไม่เข้ามาร้าน
พนักงานร้านซึ่งเป็นผู้หญิงบอกเอ๊ะมีอะไรแปลก
จับตาดูผู้ชายคนนี้ไว้หน่อยสักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้เข้ามาอีกนะฮะ
แล้วก็ถามถามหาสร้อยคอทองคำหนักสองบาทจำนวนหนึ่งเส้น
แล้วก็ถามราคาเท่าไหร่นี่พนักงานบอกว่าโอ้โห สามสี่หมื่นนะคะ
คนร้ายบอกโอ้งั้นเดี๋ยวผมมานะขอกลับไปปรึกษาแฟนก่อน
เพราะเอาตังค์มาไม่พอเอาตังค์มาแค่สามหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ
แต่พนักงานบอกว่าไม่น่าไว้ใจเลย
พนักงานผู้หญิงก็เลยกระซิบบอกพนักงานชายข้างเนี่ยคุณนะ
บอกว่าน้องน้องนะไปอยู่นอกร้านถ้าเกิดเหตุอะไร
ถ้าคนร้ายคนนี้ชิงทองไปน้องจัดการได้เลย
น้องผู้ชายคนนี้ก็เลยไปดักอยู่นอกร้านฮะ
หลังจากนั้นก็จริงครับคนร้ายกลับมาอีกครั้ง
ทีนี้มาขอดูสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท
พนักงานหญิงก็กล้ากลัวคุณพนักงานหญิงเขาบอกเลยว่า
วางทองไว้ที่ถาดแต่ไม่ปล่อยมือนะ
พนักงานยังดึงสร้อยคอทองคำไว้
แต่ปรากฏว่าคนร้ายกระชากจากมือเธอไป
แล้วก็วิ่งออกไปตรงที่พนักงานชายกำลังดักอยู่
และพนักงานชายของร้านขายทองก็เลยเตะตัดขาสกัด
จนสามารถจับคนร้ายไว้ได้นะฮะ

เหมือนเขาประมาณว่าสองบาทไม่ไหว

แล้วเขาก็เลยขอดูขอจับหน่อยอะไรประมาณนี้

ก็ยังดึงอยู่เหมือนเขาก็ค่อยๆเขี่ยเข้ามา
พอพอถึงมือหลุดจากมือหนูแล้วถึงมือเขาเขาก็วิ่งเลย
เตะไปที่ขาเขาครับเขาก็เตะ
ไว้ผมก็ดึง แล้วก็
มี พลเมืองดีครับเป็นลูกค้าก็เดินมาช่วยกันจับไว้ แล้วก็โทรแจ้งตำรวจไป

ก็ทางร้านเนี่ยโอ้โหเก่งนะคุณนะ
จับพิรุษได้ว่าใครไม่น่าไว้ใจ
ก็เลยเตรียมการในการที่จะเตะตัดขาไว้ก่อนแล้วนะฮะ คนร้ายที่ถูกจับกุมได้
ภาษิตอายุ สี่สิบ ปีนะฮะรับสาภาพแบบเสียงอ่อยเลย
บอกว่าเป็นคนงานไซส์งานก่อสร้างถนน
ในพื้นที่ตำบลช่องแคร์อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นี่แหละฮะ
แต่ว่านั่งรถไฟจากช่องแคร์มาลงที่ตาคลี
ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรว่าจะต้องวางแผนในการขโมยทองนะฮะ
แต่ว่าพอเดินเท้าเข้ามาที่ห้างแห่งนี้
เพราะว่าเดินจากสถานีรถไฟมาอีกประมาณ สามสี่ กิโล ค่ะ
ร้านทองก็เลยตัดสินใจว่าจะชิงทองนะจะเอาเงินไปใช้
และต้องการที่จะกลับบ้านทางภาคอีสานเนี่ยนะครับ
ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
แจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
คุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ

ไหวพริบดีมากโอ้โหวางแผนกันเป็นขั้นเป็นตอนเลยทีเดียว